คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีโจรเลือกตั้ง

แต่ว่าอาศัยวันเลือกตั้งเนี่ยนะครับ
ขโมยข้าวของแล้วก็ปีนขึ้นบ้านของประชาชนนะครับ

พอไปเลือกตั้งมาอากาศมันอาจจะร้อนอะไรก็เลยเหนื่อยเพลีย
ก็เลยนอนหลับที่บ้านของเธอเองนี่แหละครับ
ปรากฏว่ามีคนร้ายแอบย่องเข้าบ้าน
ขโมยกระเป๋าสะพายที่มีเงินสดจำนวน สามหมื่น บาท
ระหว่างนั้นแม่ค้าคนนี้ตื่นขึ้นมาพอดี
วิ่งไล่ตามดึงเสื้อของคนร้ายเอาไว้

แม่ค้าคนนี้ก็คือคุณป้าอ่อนจันทร์อานุภาพเนี่ย
ชี้ให้ดูที่ฟันเลยบอกเนี่ยฟันฉันหักไปเลยนะครับ
เป็นชาวบ้านคุ้มบ้านใหม่เขตเทศบาลเมืองยะโสธร
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองยะโสธร

ย่องเข้าไปในบ้านพักช่วงกลางวัน

ที่มีเงินสดอยู่กว่าสามหมื่นบาท

ก็วิ่งไปทันกันที่บริเวณหน้าบ้าน
ก็เลยดึงเสื้อของคนร้ายบรั้งเสื้อเอาไว้
แต่ถูกคนร้ายก็กระชากเสื้อแล้วก็สะบัด
เธอล้มลงหน้ากระแทกพื้นฟันหัก
ที่คนร้ายจะรีบไปขับขี่รถจักรยานยนต์ที่จอดเอาไว้

ก็พาเจ้าหน้าที่ตำรวจไปชี้จุดเกิดเหตุ

ภายในบริเวณบ้านพักของเธอด้วยนะครับ
คุณป้าอ่อนจันทร์ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเงินสด สามหมื่น บาท
เป็นเงินที่เก็บสะสมมาหลายเดือนจากการค้าขายนี่แหละครับ
กำลังจะนำไปฝากธนาคารในสัปดาห์หน้า
บัตรประจำตัวประชาชนที่เก็บเอาไว้ด้วยกัน
ก็ถูกคนร้ายขโมยหายไปด้วย

น่าจะเป็นคนในระแวกใกล้เคียงกันที่รู้ดีนะครับ
ว่าป้ามีเงินติดตัวจำนวนมาก
แล้วก็มักจะนอนหลับพักผ่อนในช่วงเวลากลางวัน

ก็จะออกจากบ้านแต่เช้าเพื่อไปขายของในตลาด
และกลับเข้ามานอนพักในช่วงบ่ายของทุกวัน
เรื่องต้นตำรวจได้สั่งชุดสืบสวนสพเมืองยะโสธร
ลงพื้นที่ติดตามตัวคนร้าย
เพื่อมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดนะครับ